มีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตกลางไร่อ้อยนี่ยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับ
สาเหตุก็คาดว่าน่าจะมาจากสองสามเรื่องนะ ไม่ปมที่ดินมรดกของครอบครัว
ก็อาจจะไปรู้เห็นการกระทำผิดกฎหมายอะไรเข้ามานะฮะ
ภรรยานะครับแล้วก็ลูกสาวนะฮะ
ร้องไห้ตอนที่ศพส่งมาถึงบ้านนะครับหลังจากถูกส่งไปชนะสูตรเรียบร้อยแล้ว
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุเทพช่างเรืองนะครับ

ส่วน ที่เกิดเหตุนี่ก็ เกิดเหตุเมื่อเย็นยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
ที่ป่าอ้อยนะฮะนี่แถวนี้นะครับ

ทางคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านนะครับ

ของคนอีสาน ด้วยการนำต้นบอนเนี่ยมาตี
แล้วก็เอาบอนเนี่ยยัดใส่ปากผู้ตายเอาไว้ก่อนจะปิดฝาโลง
พร้อมกับกล่าวว่าขอให้มาเข้าฝันเปิดปากบอกใครเป็นคนฆ่า
คือทางท้องถิ่นทางพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยเชื่อว่าผู้ที่ถูก
ยิงเสียชีวิตแบบนี้ลักษณะตายโหงนะแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้
ถูกฆ่าแบบนี้นะครับหมอผีบอกให้เอาต้นบอนใส่ปากศพเอาไว้
ให้กลายเป็นผีปากบอนเมื่อศพถูกฝังหรือว่าเผาแล้ว
วิญญาณจะคันปากคันคอจะไปเข้าสิงคนที่เป็นฆาตกร
หรือผู้ที่ฆ่าให้คนคนนั้นคันปากคันคอ
จนพูดจนหลุดออกมา จนมีคนรู้ว่าอ๋อคนนี้นี่แหละเป็นคนไปฆ่าเขา ค่ะ
นี่นะฮะ วันนี้ชาวบ้านก็มาร่วมพิธีกันตั้งแต่
งานตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วครับ นี่ฮะแล้วก็พูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าย้อนไปเนี่ยนายสุเทพนะครับเมื่อช่วงเย็นยี่สิบเอ็ดตุลาคม
ออกไปตัดย่าในป่าอ้อย แล้วอยู่อยู่ก็ถูก คนร้ายเนี่ย
ใช้ปืนลูกซองยิงเข้าเสียชีวิตเลยนะฮะลักษณะที่ตำรวจมาตรวจสอบคือการถูกจ่อยิงนะครับ
กระสุนเข้ากกหูซ้าย ก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไป
ในที่เกิดเหตุตอนที่ตำรวจมาตรวจสอบเจอหมอนรองกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ห่างจากศพสามเมตร
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับไปตามความคืบหน้าคดีนี้
ได้ไปคุยกับคนที่เจอศพเป็นคนแรก เขาบอกว่าตอนนั้นเขาเลี้ยงวัวอยู่นะฮะ
แล้วอยู่เนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนะคือทีแรกเนี่ยคิดว่าเป็นเสียงเครื่องตัดย่าระเบิดก่อน
ก็มาดู มาที่จุดเกิดเหตุที่ได้ยินเสียงพอมาถึงเนี่ยเห็นนายสุเทพ อยู่ในสภาพสะพายเครื่องตัดหญ้า
จมกองเลือดอยู่ ทีแรกยังคิดว่าเครื่องตัดย่าระเบิดจริงนะฮะมันดังปึ้งเนี่ยนะฮะ
ก็เลยแจ้งญาติญาติของเขาให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบแต่พอมาตรวจสอบจริงๆเนี่ยถูกยิงนะครับ
ภรรยาบอกว่า สามีเคยมีปัญหาเรื่องมรดกนะ แต่เป็นปัญหาระหว่างเธอกับน้องสาวคนสุดท้อง
ความจริงแล้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวสามีโดยตรง สามีเองก็ไม่คุยไม่ค่อยคุยกับน้องสาวเธอเท่าไหร่ที่เป็นน้องเมียนะ
แต่เธอเองเนี่ยไม่รู้ว่าสามีโดนยิงเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าที่เธอเคยมีปัญหาเรื่องมรดกเรื่องที่ดินมรดกกับทางน้องสาว
นี่คุณสุเทพนะฮะที่เสียชีวิตนะครับเลยอยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ตัวเธอเองก็ยังรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยภรรยาของผู้ตายบอกนะฮะ
ลูกสาวบอกว่าปกติพ่อเป็นคนดีไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ขยันทำมาหากินเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน
ไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นกับใคร ถ้าจะมีเรื่องเนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวลูกสาวบอก
คือเรื่องที่ตานะแบ่งที่สอบประกอบให้กับลูกสี่คนไม่เท่ากัน
ทำให้แม่เนี่ยมีปัญหาทะเลาะกับญาติพี่น้อง
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ส่วนญาติบางคนนะ
ที่สงสัยว่าจะเป็นเรื่องอื่นหรือเปล่า
อย่างเช่นพ่อของเธอไปรู้เห็นเรื่องอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายหรือเปล่า
จนถูกคนร้ายมาดักยิงเสียชีวิตเพื่อปิดปากเนี่ยนะ
เรื่องนี้ลูกสาวบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ถ้าถามว่าพ่อมีเรื่องอะไรมีเรื่องเดียวคือเรื่องที่ดินที่ตาแบ่งเอาไว้ไม่ลงตัว
ขณะเดียวกันนะครับ น้องเมียของผู้ตาย
เธอบอกเธอขอเปิดใจผ่านไทยรัฐทีวีหน่อยนี่
คุยกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
เธอขอยืนยันว่าเธอไม่มีปัญหากับผู้ตายนะฮะ ที่เป็นพี่เขยนะ
เธอไม่เคยมีปัญหาเลยถ้าจะมีปัญหาก็คือเธอมีปัญหากับพี่สาวเท่านั้น
เรื่องที่ดินมีปัญหาจริงแต่ตกลงกันได้แล้ว
ตอนนี้เธอบอกเธอเสียใจมากที่หลายคนเนี่ยมามองเธอในแง่ลบ
จึงขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจ ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของพี่เขยอย่างแน่นอน
และตอนนี้อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ก็เสียใจด้วย กินข้าวไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ไม่กล้าไปบ้านเขา
หรอก แต่เราก็ไม่สบายใจ แล้วไม่สบายใจข้าวก็กินไม่ได้ อืม
อย่ามาใส่ความกันเราไม่ได้ทำ ไปเก้าวัดเก้าวาไปสาบานที่ไหนก็ได้
บอกเลยว่าเราไม่เคยคิดร้ายกับเขาคิดร้ายกับครอบครัวเขา

ถ้ามีจริงก็ให้รับรู้ว่าเราไม่เคยทำร้ายเขา
อย่าพูดให้มันสนุกปากชาวบ้านนะ
เห็นใจคนที่เป็นอยู่อย่างนี้บ้างมันขับแค้นใจค่ะ
ก็อยากให้ได้เราก็จะได้มนต์พรมมนทินนี้อืม
ชาวบ้านก็จะได้มองเราทางที่ดี
จะอยู่ในสังคมนี้ได้ยังไง

อ่านี่น้องเมียผู้ตายนะฮะ คือเธอบอก
นี่เธอถึงขั้นไม่กล้าไปบ้านงานศพเลยอะ อืม
ก็เลยฝากไทยรัฐทีวีหน่อยว่าเธอไม่ได้ทำจริงนะฮะ
ก็ต้องรอตำรวจเขาตรวจสอบนั่นแหละ ค่ะ
ทางสพนหินนะครับตอนนี้ก็เชิญบุคคลที่เป็นพยานแวดล้อม
ไปสอบปากคำมาหลายปากนะฮะ คนที่เจอศพคนแรกด้วย
บุคคลในครอบครัว ที่เคยมีประเด็นขัดแย้งกันด้วย
ล่าสุดวันนี้ก็เชิญภรรยากับลูกสาวของผู้ตายไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม
เพราะว่าตอนนี้ก็รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าก็มีชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าถ้าไม่นับเรื่องความขัดแย้งในครอบครัวของผู้ตายเนี่ย
ในพื้นที่มันมีปัญหายาเสพติดหนักมากนะ
มันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าผู้ตายตอนที่ไปตัดย่าในไร่อ้อยเนี่ย
เห็นอะไรเข้ามาหรือเปล่าไปเห็นอะไรเข้าเรื่องธุรกิจผิดกฎหมาย
หรือใครมา ส่งยงส่งยาส่งของผิดกฎหมายกัน ค่ะ
ก็อาจจะถูกฆ่าปิดปากก็ได้แต่ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
ปมขัดแย้งเรื่องที่ดินมรดกในครอบครัว
หรือว่าเรื่องไปเห็นสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็ถูกฆ่าปิดปาก
กำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุอยู่ฮะ